คะข่าวนี้หวาดเสียวเหลียวมองกันท้องถนนเลย ยังไงฮะ
มันเกิดอะไรขึ้นรถตุ๊กคันนี้ทำไมวิ่งสวนเลน
แล้วก็เร็วแรงทะลุนรกค่ะ ครับ
ด่ามันเลยตุ๊กตุ๊กวิ่งสวนเลนอะตัว
ห้ามขับห้ามขับแซงห้ามขับแซง
อย่าไปขับแซงมันอย่าไปขับแซงมัน อย่าไปขับแซงมันดิ
ป้ายทะเบียนอะไร อือ

คนขับรถเร็วๆนี่บ่รอด
เดียวนิดเดียว ไอ้ ทะเบียนอะไรนะ

มันหวาดเสียวเหลือเกินค่ะเห็นไหมผู้หญิงที่อยู่ในรถเนี่ยค่ะ

รถตุ๊กเนี่ยทำไมไปโผล่อยู่เลนนั้นแล้วก็ขับเร็วด้วยอะ
นี่ดูสิรถที่เขามาทางปกติเนี่ยนะคะ

นี่ดีนะไม่เกิดอุบัติเหตุหรือเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่า
ก่อนถ่ายคลิปหลังถ่ายคลิปนี้แล้วจะเป็นอะไรหรือเปล่า
นี่ค่ะคนที่เขาถ่ายคลิปเอาไว้ก็เอามาโพสต์
บอกว่าตกใจนะเอาคลิปนี้มาลงไว้มันอันตรายมากเลย
ถ้าเกิดเกิดอะไรขึ้นมาไม่ใช่แค่คนขับตุ๊กนะ
ที่จะเจ็บตัวคนอื่นเขาจะพลอยเดือดร้อนไปทั่ว
พอเราเข้าไปดูคอมเมนต์คอมเมนต์กันมาแบบถล่มทลาย
แต่มันมีคอมเมนต์หนึ่งคุณผู้ชมดิฉันเห็นเขาบอกว่า
เหมือนกับรู้จักคนขับรถตุ๊กคันนี้
เพราะในคอมเมนต์เขาบอกว่าคันนี้ รถพี่สังเวียน
ลุงถ้าจะเมาแล้วถึงได้ทำแบบนี้
หลายคนไปคอมเมนต์บอกว่านี่พี่ดูหนังฟาสมากเกินไปหรือเปล่าเนี่ย
ขับขี่แบบรวดเร็วเร็วมากขนาดนี้
นักข่าวของเราก็เลยไปถามถามคนที่โพสต์คลิปนี้นะคะ
ชื่อว่าคุณนุษย์คุณนุษย์เล่าเหตุการณ์ให้ฟัง
ว่าเกิดขึ้นตอนประมาณสี่ทุ่มครึ่งเมื่อวันที่ยี่สิบที่ผ่านมา
ตอนนั้นคุณนุษย์ไปรับหลานมาจากที่เรียนพิเศษ
พอมาถึงตรงนี้เห็นตุ๊กคันนี้วิ่งสวนเลน
แล้วสวนมาแบบระยะทางไกลด้วยค่ะ
เกือบจะไปชนรถคันอื่นจนคุณนุษย์เองก็ร้องกรี๊ดกรี๊ดกรี๊ดเนี่ยนะคะ
แล้วพอมาถึงแยกดอนจันทร์
รถของคุณนุษย์เลี้ยวไปคนละทางกับตุ๊ก
ทีนี้คุณนุษย์ก็เลยไม่รู้ไงว่าเหตุการณ์หลังจากนั้นเป็นยังไงต่อ
ก็เอาคลิปนี้มาโพสต์มีคนแชทมาบอกด้วยนะ
ว่าตุ๊กคันนี้เมาแล้วเมาแล้วขับไปชนกับกระบะตรงแยกดอนจันทร์
รถเนี่ยพังเสียหายทั้งตุ๊กทั้งกระบะเลย
ส่วนคนขับเนี่ยก็ไม่ได้เป็นอะไรทั้งตุ๊กแล้วก็กระบะเหมือนกัน
ทีนี้ค่ะนักข่าวของเราก็เลยลงพื้นที่ไปที่ถนนลอย
ไปตามหาว่าคนขับรถตุ๊กเนี่ยคือใคร เออ
ไปถามกับคนขับรถตุ๊กแถวนั้นนั่นแหละเอาคลิปให้ดูด้วย
บอกว่าเนี่ยเคยเห็นคนนี้ไหมเคยเห็นคนนี้ไหม
ซึ่งเขาบอกว่าอ๋อผู้ชายคนนี้ปกติเขาจะมาขับตุ๊กรับส่งนักท่องเที่ยวแถวนี้แหละ
แต่เอ๊ะวันนี้นี่มองไปยังไม่เห็นแกมาเลย
ปกติเวลาไม่เมาเนี่ยแกก็เป็นคนดี
แต่เวลาเมาเนี่ยแกเพี้ยนอันนี้เพื่อนตุ๊กบอกนะคะ
แล้วก็บอกว่าที่ขับรถแบบนี้แกก็คงเมานั่นแหละ
แล้วที่ผ่านมาเนี่ยนะคนขับตุ๊กคันนี้เคยโดนตำรวจจับมาแล้วรอบนึงด้วย
ทีนี้ค่ะเราก็เลยไปถามตำรวจต่อ
ไปถามผู้การ ผู้การจังหวัดเชียงใหม่นะคะ
ซึ่งก็บอกว่าหลังจากที่มีการแชร์คลิป
สั่งให้ผู้กำกับจราจรที่เชียงใหม่ไปตามเรื่องนี้
ตอนนี้ผู้กำกับทราบตัวคนขับรถตุ๊กคนนี้แล้วนะคะ
กำลังอยู่ระหว่างตามตัวมามาถูกดำเนินคดีตามกฎหมายค่ะ
หวัดเสียวมากอันตรายมากนะคะ